คำถามข้อนี้มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะคะ
ไฟทั้งสามแบบนี้ค่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
คุณจะใช้ไหมหรือว่าคุณจะตอบเลย
ตอบค่ะ มั่นใจ
สิบ
ไฟแช็คที่คุณตายและคุณตั๊กไม่ได้เลือก

แพงกว่า แพงกว่า

สิบเอ็ดบาท
สาวๆที่ร้อนแรงอย่างคุณเนี่ย
รู้ราคาอุปกรณ์จุดไฟด้วย
สมแล้วค่ะที่เป็นแดนเซอร์เท้าไฟนะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เป๊กมีผลิตภัณฑ์จากซีเล็คค่ะ
ทั้งสามแบบมาให้สาวได้

ของพวกนี้คุณน่าจะเคยซื้อทานในรถตู้

อันแรกนี้ค่ะเป็นปลาซาดินทอดราดพริก
น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม
อันที่สองนี้ค่ะเป็นปลาซาบะ
ในซอสเทอริยากิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม

ปลาทูน่าปรุงสำเร็จสูตรน้ำพริกผัด เก้าสิบห้ากรัม
คุณตั๊กและคุณซายนี่คือคำถามข้อที่หกของคุณทั้งสองคนค่ะ
คำถามข้อที่หกมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากซีเล็คทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ปลาซาดินปลาซาบะปลาทูน่าค่ะ
เคยเคยซื้อไปทาที่รถตู้ในรถ ประจำอะ

คือ จำได้ว่านั่งประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะค่ะ โ ถ โถ

เพื่อนเท่าไหร่เจ้าของรถตู้นี่แหละ เออ อะคุณ

เดี๋ยวเป๊กแกะปลาซาบะให้ดูว่าเขาเป็นยังไงนะ

อยู่ดีๆคุณตั๊กก็โพร่งว่าเชื่อข้า

คำว่าเชื่อค่ะคืออะไร

แม่นาง แต่อันแต่อัน อะเห็นไหม อันนี้น่าจะแพง ใช่ไหมดูจากพันปลาก่อน ดูจากพันปลา อันนี้มันคืออะไร อันนี้ทูน่าใช่ป่ะทูน่า อันนี้ปลาอะไรนะคะ น้ำพริกผัดเผ็ด ปลา ทูน่า น้ำพริกผัด อืม น้ำพริกเผ็ด

อ่า พวกนี้มันอันเนี้ยน่าต้อง
ตอบเลยนะ คุณทรายและคุณตั๊กอะอะ อะ
คุณจะตอบว่า ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
คุณเลือกปลาซาดี
งั้นเป๊กจะเฉลยที่ปลาซาดีนที่คุณสายและคุณตั๊กเลือก

และเป๊กจะเฉลย ปลาซาบะ ในซอสเทอริยากิที่คุณไม่ได้เลือก ซาบะต้องแพง

แต่มันแพงกว่ากันนิดเดียวเองนะ
อันสุดท้ายปลาทูน่า

อันนี้จะต้องแพงกว่า ยี่สิบสาม บาท

คุณซายคุณตั๊กไหนลองพูดคำว่าบายสิ

ถ้าไม่ยอมบายต้องแพงกว่า ยี่สิบสาม บาทค่ะ

แพง เฮ้ย เฮ้ย ยี่สิบห้า สามห้า
ยี่สิบห้า สามห้า ถ้าสิบห้าเจ็บ

ไม่มีเพลงเต้นเอง
คุณซายคุณตั๊กเก่งมากค่ะ
และปลาซาดีนจากซีเล็ค
เป็นของที่ถูกที่สุด

มันเป็นคำถามที่เยาว์ยวนใจว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
ถ้าคุณหยุด สามหมื่นห้าพัน บาทของคุณ

นั่นคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะคุณผู้ชม

กับตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยที่คุณมี คุณตึกตรองดูให้ดีว่าคุณจะหยุดหรือคุณจะ

พี่คะ มาถึงขนาดนี้ แล้ว พี่คะ ไปค่ะ ไปก็ไปค่ะไหนมา แล้วเสียงอ่อน หวานน่ะไหนลองบอกไป ค่ะแบบอ่อนหวาน ไปไหมคะ คุณสายและคุณตั๊กไปไหมคะ ไปต่อไหมคะ อะถ้าไปต่อ ไปค่ะ ไป ค่ะ ไป ค่ะ ไป ค่ะ ไป ค่ะ
ค่ะข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็นห้าหมื่นบาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกว้าวอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
แก๊งป่วนด้วนราคา
ออกอารวาสแล้วทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง เฮ้ย นี่ติดตามข่าวน่าดูเลยเนี่ย

ฮะ อืม
แต่ฉันเนี่ยมีเงินแน่นอน

ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ

ไม่ยาก แกก็เขียนป้ายติดหน้าบ้านสิ ทำไงพี่
ว่าค่าน้ำค่าไฟเก็บบ้านถัดไป
ทำไม ผมก็ได้มาจากหลวงพ่อ ทำไมอะ
บ้าไอ้ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อให้ไงขึ้นบ้านใหม่ไง

บ้านนี้อยู่แล้วมีสุข ไม่ ไม่ เฮ้ยแล้วเป็น ไง
เกิดที่สุกทั้งหลังเลย เฮ้ย อ๋อ
มีความสุขทั้งหลัง ไฟไหม้สุกทั้งหลังเลย ใคร
บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านเชสเตอร์กิลสามเมนู
นี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง ข้าวอบไก่ย่าง สอง ข้าวไก่คาราเกะ สาม ข้าวยำไก่กรอบสไปซี่
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

เขามาเมืองไทยเขามากี่คน
มาตะเกติวปะชิกุตัว ตาโอ้ยตีกัน

กูเรียกว่ากูกูอะ
จะว่าโกโยโกวา
อีกนานไหมเล่นหน้าอีกนานไหม
คนดูตัวงอเหมือนระเบิด
โอ้โฮ